วันนี้มาเตือนคุณผู้ชมก่อนหนึ่งวัน

พรุ่งนี้เราจะได้เลิกโสดกันสักทีนะคะ
ใครที่มีลิสต์เหมือนดาวเนี่ยสองสามลิสต์
แบบเนี้ยก็ต้องดูนะก็ต้องคัดเลือกกันไปนะคะช่วงนี้สภาพอากาศมันแปรปรวน
ใจมันก็แปรปรวนมันก็เลยเลือกยากสักนิดนึงอะนะเรื่องความหนาวตอนนี้ก็มีเฉพาะทางตอนบนของประเทศเท่านั้นแหละนะคะ
ยอดดอยยอดภูภาคเหนือและภาคอีสานแต่ว่าอีสานก็ไม่ค่อยเย็นแล้วเท่าไหร่นะ
จะเป็นภาคเหนือซะมากกว่าที่มีความเย็นแต่ช่วงนี้ก็เย็นน้อยลงอีกเพราะว่าลมหนาวอ่อนกำลังลงค่ะ
พออ่อนกำลังลงก็ทำให้ความชื้นเข้ามาแทนที่ทำให้แต่ละพื้นที่เนี่ย
อากาศแตกต่างกันไปนะคะทางตอนบนของประเทศหนาวปนฝน
ตอนกลางของประเทศ ร้อนปนฝนภาคใต้ฝนยาวไปเลยค่ะ
วันนี้เรื่องของฝนนะตอนเช้าเนี่ยฟ้าเปิดแดดดี
แต่หลังจากนั้นค่ะหลังเที่ยงไปนิดหน่อยนะคะ
ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองฝนเริ่มก่อตัว
โดยเฉพาะทางตอนกลางของประเทศตรงนี้ค่ะภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออก
และภาคอีสานตอนล่างรวมถึงภาคใต้ทั้งหมดเลย
จะมีฝนได้ตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำค่ะ
ส่วนเรื่องของคลื่นนะคะพอฝนกลับมาทะเลอันดามัน
จุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรอีกแล้วนะคะ
ส่วนอ่าวไทยคลื่นไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ยังคงเหมาะแก่การท่องเที่ยวค่ะ